ยังอยู่ที่เรื่องของวงการกีฬาในบ้านเรานะคะ
จะพูดถึงกองกลางของทีม
ตอนนี้หัวใจเขาเป็นสีชมพูวิ่งสุด
ขยันโพสต์รูปโชว์หวานกับแฟนสาวนะคะ
เป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยอเมริกัน
ไปไหนนะ
ไปที่ชาร์จเกม

ตอนนี้หัวใจพองโตเป็นสีชมพูสดใสค่ะ
แสดงสาวสวยลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย สามสิบ ปี
เบ่งบานเต็มที่ควงคู่กันไปเที่ยวไกลถึงสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ
ที่สำคัญนะคะทั้งคู่ก็ยังขยันโพสต์รูปสวีท

เกรงใจคนไม่มีคู่เอาซะเลย

โดยทั้งคู่นะคะเพิ่งจะเปิดตัวคบกันไป
เมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนค่ะ
และหลังจากเปิดตัวก็โชว์หวานอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก่อนที่จะควงคู่กันไปเที่ยวที่สหรัฐอเมริกา

แต่ว่าก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ

เพราะว่าดูแล้วสมกันมากเลยค่ะ